คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเรารอรายงานอยู่ที่นั่นนะครับ
ติดตามได้จากคุณระวีการแก้ววิจิตร
รายงานสดมาจากพื้นที่เกาะสมุยที่จังหวัดสุราธานีครับเชิญครับ
สภาพอากาศบนเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีณขณะนี้นะคะ
ยังไม่ได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึก
ที่มีรายงานนะคะว่าจะมีกลุ่มฝนแล้วก็พายุเกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม วันนี้ค่ะ
ในขณะที่ประชาชนบนเกาะสมุยนั้นมีการตื่นตัวมากขึ้นนะคะ
แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรับมือกับพายุปลาบึก
หลังจากที่มีการประกาศเตือนให้เฝ้าระวังค่ะ
บรรยากาศริมชายหาดเฉวงในอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานียังคงมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เดินทางมาท่องเที่ยวที่ชายหาดจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
แม้ว่าเจ้าหน้าที่ทหารจากมณฑนทหารบกที่สี่สิบห้า
และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในพื้นที่จะมีการมาติดตั้งป้ายเตือนแล้วก็ทงแดงในจุดเสี่ยง
ไม่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำแต่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ
แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังคงเดินเล่นริมหาดจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งจากการสำรวจสภาพอากาศบนเกาะสมุย
ณเวลานี้นะคะทีมข่าวก็พบว่ายังไม่มีฝนตกลงมานะคะ
มีบางช่วงที่ตกโปรยปลายลงมาเล็กน้อยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะพบ
เรื่องของลมแรงในบางพื้นที่ค่ะส่วนผู้ประกอบการร้านค้าแล้วก็ร้านที่มีบริการเช่าลมยางสำหรับเล่นน้ำนั้น
ต่างหยุดให้บริการนะคะเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือให้หยุดทำการในช่วงที่คาดว่าอาจจะได้รับผลกระทบจากพายุปาบึกในช่วง สองถึงสาม วันนี้ค่ะ
โดยประชาชนที่อาศัยอยู่ริมหาดเฉวงซึ่งเป็นชายหาดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยวกันในช่วงเทศกาลต่างๆ
ก็พากันเฝ้าระวังพายุปลาบึกนะคะแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะเพราะว่าได้ยินข่าวมาหลายวันแล้วว่าพายุจะเข้า แต่ก็เห็นเขาคุยคุยกันก็เตรียมข้าวสารอาหารแห้งไว้
ส่วนมากก็ตื่นตนกกัน เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือว่ามันจะไปทางอื่น
แต่ส่วนที่ได้ยินข่าวก็คือว่าจะเข้าสมุยเต็มเต็มแต่ก็เฝ้าระวังเพราะว่าแถวนี้เขาก็
พวกทหารก็เทียวบอกอยู่ว่าไม่ให้ลงไปเล่นน้ำแต่ฝรั่งส่วนมากก็จะดื้อหน่อย

ก็กังวลอยู่เหมือนกันเพราะว่ายังไงล่ะนักท่องเที่ยวกำลังมา

ก็เหมือนที่รู้แหละเศรษฐกิจไม่ค่อยดี เราคนค้าคนขายก็กลัวเหมือนกัน
ขณะเดียวกันทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ไปสำรวจบริเวณท่าเรือเกาะสมุย
เพราะว่าคลื่นลมทะเลริมชายฝั่งยังคงอยู่ในสภาวะปกตินะคะ
และยังมีประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ทยอยเดินทางจากฝั่งเกาะสมุยนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปยังพื้นที่ของฝั่งอำเภอดอนศักดิ์กันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ท่าเรือก็มีการเฝ้าระวังพายุและประเมินสภาพอากาศชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยนะคะ

งดการเดินเรือและหยุดจำหน่ายตัวล่วงหน้าตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไปของวันนี้นะคะ
โดยจะไม่มีเรือเฟอรี่โดยสารกลับเข้าฝั่งในอำเภอขอ
กว่าสภาพอากาศและคลื่นลมในทะเลจะกลับ
เข้าสู่ภาวะปกติส่วนการเดินทางโดยเครื่องบิน
นั้นยังสามารถเดินทางมาได้นะคะพบว่ามีเที่ยวบิน
อยู่นะคะแล้วก็ยังเปิดให้บริการตามปกติซึ่งทางเจ้าหน้าที่สายการบินนะคะ
ก็มีการแจ้งมาว่าจะมีการประเมินสภาพอากาศตลอดทุกชั่วโมงเช่นกันค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับพื้นที่ของริมชายหาดเฉวง
บนเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีแห่งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้กำชับ
พร้อมกับขอความร่วมมือให้นักท่องเที่ยวนะคะไม่ลงเล่นน้ำในช่วงที่มีการประกาศเตือน
เฝ้าระวังพายุปลาบึกค่ะเนื่องจากเกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายที่จะเกิดขึ้น
ในช่วงที่มีพายุนั่นเองค่ะและนี่ก็คือสภาพอากาศที่เกิดขึ้นบนเกาะสมุยนะคะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานจากเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ยังคงติดตามอยู่นะครับถ้ามีฝนมีอะไรเกิดขึ้นก็จะรายงานให้ทราบนะครับ